ขี่รถจักรยานยนต์ไปพุ่งชนกระบะจนบาดเจ็บสาหัส

สิบล้อค่ะก็เลยทำให้พุ่งชนท้าย

ไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ เริ่มที่จังหวัดฉะเชิงเทรากล้องวงจรปิดจับภาพนักเรียนชายวัย สิบเอ็ด ปีซิ่งรถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยข้างหน้ามีรถกระบะแต่เบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายจนเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดบริเวณหน้าเทศบาลตำบลท่าข้ามถนนสุขุมวิทสายเก่าหมู่สามตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงหลังเกิด
ครอบครัวของเด็กชายวัย สิบเอ็ด ปี เจรจากับคู่กรณีและยินดีที่จะซ่อมรถให้
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลหนองควาย
กำลังช่วยกันนำตัวผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุหกสิบห้าปี
ออกมาจากซากรถกระบะที่เสียหลักตกข้างทาง

เหตุเกิดบริเวณทางเบี่ยงถนนคันคลองชลประธาน
ในพื้นที่ตำบลหนองควายอำเภอหางดง
หลังจากกู้ภัยนำตัวคนเจ็บออกมาจากรถ
พบว่าอาการสาหัสจึงปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
ก่อนจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บมีอาชีพตระเวนรับซื้อของเก่า
ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากขับมาด้วยความเร็ว
แล้วเหินเนินถนนจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ที่จังหวัดพิศนุโลกเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อ
มีผู้เสียชีวิตสองศพและบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
เหตุเกิดบนถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ์
ผู้เสียชีวิตในรถกระบะทราบชื่อคือนายสุทินทการุณอายุ สี่สิบสาม ปี
ส่วนนายทองสิทธิ์เสถียรขันอายุห้าสิบห้าปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นางนภารัฐกองมณีอายุ สี่สิบแปด ปีบาดเจ็บสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าขณะที่ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทั้งสามคน
ขับรถกระบะมาที่เกิดเหตุซึ่งเป็นเส้นทางขึ้นเขาสูงชัน
รถกระบะพยายามจะแซงรถคันอื่นทางด้านซ้าย
แต่มองไม่เห็นว่ามีรถสิบล้อขับอยู่จึงชนท้ายอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีเกิดเหตุรถบรรทุกสายไฟเสียหลักพลิกตะแคง
เทสายไฟม้วนที่บรรทุกมาจำนวนมากตกลงบนถนน
เหตุเกิดบริเวณสี่แยกไฟแดงท่าเรือแหลมชะบัง
ถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าพัทยาทำให้รถติดอย่างหนัก
ตำรวจต้องปิดการจราจรนานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถเปิดเส้นทางได้ตามปกติ
สอบสวนนายพงพิพัฒน์สมบุญอายุ สามสิบ ปีคนขับรถบรรทุกทราบว่า
ระหว่างที่ขับผ่านสี่แยกไฟแดงจู่ตัวล็อกหางพ่วง
เกิดขาดออกจากตัวหัวของรถส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
เพราะดีที่ไม่มีคนขับรถผ่านมาในช่วงที่เกิดเหตุ
ปิดท้ายที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง
ชนกันบริเวณถนนปู่เจ้าสมิงพราย
ช่วงปากซอยปู่เจ้าสมิงพราย สิบเก้า หรือซอยโรงเหล็ก
โดยส่วนหัวพ่วงนั้นถูกแรงชนจนตะแคงไปอัดติดกับเสาไฟฟ้า
ทำให้ได้รับความเสียหายและมีผู้บาดเจ็บสามคน
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรทำให้ถนนทั้งสองฝั่ง

ส่วนสาเหตุคาดว่ารถพ่วงคันหนึ่งขับลงมาจากสะพานด้วยความเร็ว
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถพ่วงอีกคันจะเลี้ยวกลับรถทำให้พุ่งชนอย่างจัง